คุณผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ระหว่างแฟนนุ่มกับสาว

กรณีของนายเอ็มหรือกรณีอื่น

แต่ว่าตัวผู้หญิงถูกบีบคอจนเสียชีวิตนะครับ
ตำรวจภูทรหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
พร้อมแพทย์เข้าตรวจสอบเหตุฆ่ากันตาย

ภายในซอยสุขสมพรหมู่ที่สิบเอ็ดตำบลหนองขาม
ที่เกิดเหตุนะครับอยู่ภายในห้องเล็กที่ สิบเจ็ด
พบศพนางสาวผุศดีขวัญเมืองอายุ ยี่สิบสาม ปี

สภาพศพบริเวณลำคอมีรอยฟกช้ำ
จากการถูกบีบแล้วก็จมูกมีเลือดไหลออกมาด้วยนะครับ

แต่พบเอกสารของนายพิจิตรพุ่มพวงอายุ สามสิบสาม ปี
ชาวอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีบรำ
ซึ่งเป็นแฟนนุ่มของผู้เสียชีวิตวางอยู่บนโต๊ะครับ

ได้เข้ามาพักอาศัยที่หอพักประมาณสองเดือนที่แล้ว
โดยทั้งคู่ทำงานเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่ง

โดยบ่นนะครับว่ามีชายอื่นมายุ่งวุ่นวายกับแฟนสาวของเขาอยู่บ่อยครั้ง
จนกระทั่งเที่ยงคืนเพื่อนได้ไปเคาะห้องของนายพิจิตร
เพื่อไปปลุกให้ไปทำงานกะดึกนะ
แต่เคาะเท่าไหร่เคาะอยู่นานก็ไม่มีเสียงตอบรับตอบกลับ
ได้มองผ่านกระจกบานเกร็ดไป
พบแฟนสาวของนายพิจิตรนอนแน่นิ่งอยู่บนเตียง
แต่นายพิจิตรไม่อยู่ที่ห้องก็แปลกใจเหมือนกัน
ธรรมดาต้องไปทำงานแล้วถ้าไม่อยู่ห้องแล้วไปไหน
ก็พยายามเรียกเพื่อนมาช่วยให้เรียกนายพิจิตร
แล้วก็เรียกของแฟนสาวอีกครั้งก็พยายามจะเคาะแหละว่า
ทำไมผู้หญิงนอนในห้องไม่ตื่นสักที
ผู้หญิงไม่ยอมตื่นเลยนะครับปรากฏเพื่อนก็เลยต้องแจ้งความ
กับตำรวจให้มาตรวจสอบแล้วก็พบว่าตัวผู้หญิงเสียชีวิตไปแล้วครับ
จากการสอบสวนตำรวจคาดว่านายพิจิตร
น่าจะลงมือก่อเหตุบีบคอแฟนสาวจนเสียชีวิตด้วยความหึงหวง
โดยจะส่งศพไปให้แพทย์นิติเวศตรวจหาสาเหตุการตาย

จากนั้นนะครับจะได้รวบรวมพยานหลักฐานออกหมายจับต่อไป
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนได้ลงพื้นที่แกะบรอย
ตามล่าตัวแฟนนุ่มรายนี้มาดำเนินคดีโดยเร็วครับ
ช่วงนี้โอ้โหปัญหาที่เกิดจากเรื่องของความรักเนี่ย